ทำไมเวลาใครเห็นบทบาทของคุณสันทนาที่ออกมา
ไม่มีใครเชื่อคุณสันทนะเลยไม่มีใคร ไม่มีใครเข้าข้างไม่มีใครเชียร์เลย

ผมไม่ได้ทำเพื่อให้คุณต้องเชื่อนี่คุณไม่เชื่อไอ้คนนั้นเถอะ
คุณไม่เชื่อมันเถอะเดี๋ยว วันไหนก็เห็นเอง ใคร

พระเอกจะตายตอนจบ รู้สึกยังไงเนี่ยโอ้โห
หลายคนก็บอกอะไรคุณสันทนะอะไรเนี่ยของคุณคุณ
ผมก็บอกว่าถ้าคุณรู้นะว่ากลุ่มทุนจีนพวกนี้
เอาตังค์มาให้ผมเมื่อไหร่ที่ไหนเท่าไหร่

แล้วผมเป็นคนแบบนี้ผมคบเพื่อนฝูง

นี่เขาบอกเขาจะตรวจสอบเส้นทางการเงินหมดเลยนะ ก็ไม่ต้องมา
ไม่ต้องมาถึงวันนี้แต่อย่าแกล้งกันนะ
เพราะผมโดนมาแล้วไอ้แกล้งป้ายผมอย่างเงี้ยแล้วเป็นไงแล้ววันนี้มีใครออกมารับผิดชอบบ้างไหมเนี่ย
แห่มาที่ห้าหกร้อยคนเป็นพันคนมามาจับผมคนเดียวแล้ววันนี้หายหน้าไปหมดอะ
ก็มาสิจะวันนี้จะมาอีกก็มาแต่ไอ้แกล้งกันเราก็ต้องยอมรับระบบกฎหมายประเทศนี้

ก็ไปถ้าความผิดต้องกลัวเออถ้าแกล้งกันแกล้งผมก็ยังไม่กลัวผมก็สู้

ที่คุณชูวิทย์ พูดเรื่องคุณสันทนะเอ่ยชื่อถึงร้อยเอกธรรมนัฐ
อันนี้คุณสันทนาบอกเคลียร์ให้ฟังว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
คุณชูวิทย์บอกนี่มันมีมากกว่านั้นอีกนะ
คุณธรรมนัฐเนี่ย พาตู้ห่าวไปหานักการเมืองคนนึง
ที่ชื่นชอบนาฬิกาลงนาฬิกา

รู้เรื่องไหมรู้เรื่องกับเขาไหม อันนี้เรื่องนี้ผมไม่ทราบ
อันนี้คุณคุณเปิดประเด็นเรื่องนี้มาคุณก็ไปจัดการเคลียร์ให้ชัดแล้วกัน

ผมจะให้ผมถามไหมล่ะเดี๋ยวว่างเดี๋ยวผมจะยกหูโทรศัพท์ถามให้
ตอนนี้ยกเลยได้ไหมคุณคุณธรรมนัฐอยู่ไหน

ให้เขายืนยันบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง

ผมเหลือเวลาอีกแค่สามสิบวิสุดท้าย

คุณสันทนะเลยเนี่ยเรื่องราวที่ต่างที่

เข้าใจยังไงก็แบบที่พวกคุณเข้าใจ

ไอ้คนที่มาพูดกับผมคน

นี่คุณชูวิทย์เขาจะฟ้องร้อยล้านเลยนะ

เอาฟ้องแล้วนี่แล้วจะได้ไหมเนี่ย

ประเทศนี้ผมอยู่ด้วยกระบวนการของศาลยุติธรรม

ก็พวกคุณไปคิดของคุณกันเอง

ผมมานั่งอย่างนี้เดินไปไหนพวกคุณก็มาเถอะ
แต่ถ้าผมไม่ผิดพวกคุณก็คิดกันไปเอง

แต่ผมเป็นคนกระทำถ้ามันใช่ก็ผมก็พร้อม
ผมก็พร้อมพร้อมรับทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นกับผม
แต่ถ้าไม่ใช่ นั่นแหละนั่นแหละคือคำตอบ
พวกคุณน่ะจะรับผิดชอบอะไรผม
วันนี้ขอบคุณนะฮะ โอกาสหน้า คงได้คุยกันใหม่ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุก
คนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาค
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี